เหตุการณ์ค่ะผู้หญิงคนหนึ่งขับรถมามีรถนะ
ขับมาจอดหน้าร้านสะดวกซื้อแต่ไม่ได้เข้าไปซื้อของค่ะ
วิ่งเข้าไปขโมยของโกยของมาใส่กระเป๋าสะพายตัวเอง
แล้วก็จะหนีพนักงานก็เห็นทันนะคะแจ้งตำรวจจับทันควันเลยค่ะ
ภาพวงจรปิดของร้านสะดวกซื้อในตำบลบ้านเก่าอำเภอพานทอง

ผู้หญิงคนนี้แหละเดินหยิบแล้วยัดใส่กระเป๋าสะพายตัวเองอะ

คือช่วงนี้เขานิยมใช้ถุงผ้านะใช่ค่ะจะได้ลดพลาสติก
แต่คุณต้องจ่ายเงินด้วยไม่ใช่เอาของใส่ถุงผ้าแล้วเอาไปเลยแบบนี้
พนักงานเขาเห็นทันไงคุณ
แล้วประเด็นก็คืออย่างที่บอกออกมาเนี่ยคือมีรถนะ

ก็ตามมาเจรจาว่าคุณลูกค้าจ่ายเงินหรือยังครับ

สุดท้ายเจ้าตัวเนี่ยบ่ายเบียงไปบ่ายเบียงมา
พนักงานตัดสินใจโทรแจ้งตำรวจเลย
พอตำรวจมาถึงค่ะก็เจอกับนางสาวพรพันธ์นะคะวัยสามสิบห้าปี
สะพายกระเป๋าสีเหลืองอยู่หน้าร้าน
แต่ว่ารักษณะก็ดูตกใจกลัวเหมือนกันนะคะ
พอตำรวจขอตรวจค้นก็เจอของใช้เครื่องดื่มหลายรายการเลย
ทะเบียนงองูฉอฉิงหกหกห้าสามชนบุรีเนี่ยนะคะ
เจอของกลางเพิ่มอีกเพียบเลย
คาดว่าคงขโมยมาจากหลายที่เหมือนตระเวนขโมยมาค่ะ
ทีนี้พนักงานขายสินค้าเล่าให้ฟังบอกว่า
นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่ผู้หญิงคนนี้ทำแบบนี้

แล้วล่าสุดเนี่ยมาเลือกสินค้าเหมือนเดิมเลย
ถ้ามองกล้องจากมองจากกล้องวงจรปิดจะเห็นชัดเลยว่า
นางสาวพรพันธ์เนี่ยเดินหยิบเดินเลือก
เหมือนที่คุณสืบสกุลบอกอะช้อปปิ้งอย่างใจเย็นเลยเออแล้วก็หยิบใส่กระเป๋าสะพายตัวเอง
แล้วเดินออกไปพนักงานก็เลยเรียกเพื่อนพนักงานให้ช่วยกันดักหน้าร้าน

เบื้องต้นก็นำตัวนางสาวพรพันธ์มาที่สพพันธอง

แล้วก็แจ้งยอดความเสียหายแล้วก็ดำเนินคดีกันต่อไป